ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างทำไมมีแต่เรื่องคนเก่าอะ
อันนี้ก็อีกแล้วแตงโมโตโน่
ก่อนหน้านี้ค่ะแตงโมได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปวันก่อน
เรื่องที่ไปเจอกันที่สนามบินด้วยความบังเอิญนะคะ
เรื่องรูปหัวนั่นเองล่าสุดถึงคิวโตโน่บ้าง
โตโน่ว่าไงล่ะไปรูปหัวน้องแตงโมวันนั้นน่ะ
ก็นี่แหละกลายเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียลเลยทันที
ภาพอดีตคู่รักสะเทือนวงการแตงโมพัทริธิดาและโตโนภาคิน
รูปหัวกันสุดหวานไม่รู้หวานจริงหรือเปล่า
แต่ว่าแค่ตามองตาแต่มันดูออกอะ
สายตาของคนรักเก่ามันยังมีอะไรบางอย่าง
เคยรักกันแหมเขาก็ไม่ได้เกลียดกันนี่ตอนนี้ถูกไหม
อ่าแต่ว่านี่เขาก็อยู่กันท่ามกลางคนเยอะแยะนะ
สนามบินนะคุณเขาก็ไม่ได้ปกปิดอะไรนะ
แฟนคลับก็อยู่เยอะนะ เยอะเยอะเยอะ

ต่างฝ่ายต่างต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
ส่วนภาพที่รูปหัวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของคนรู้จักกันแล้วก็สนิทกันไม่ได้เจอกันมานาน
เวลาพี่มิ้วเจอเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าลูบหัวไหม

รูปหัวพอเนอะเบายืนยัน
ด้วยนะคะบอกว่าโอกาส return อย่างที่แฟนคลับลุ้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ
ซึ่งทางโตโน่ก็ออกมาช่วยกันย้ำนะคะ

บอกถึงกรณีที่สาวแตงโมเคยให้สัมภาษณ์เตือนตัวเอง

แล้วเราก็เจอกันโดยบังเอิญ

แต่ว่าถ้าเกิดคือถ้าเราได้อยู่ในเหตุการณ์

แต่ถ้าเกิดว่า เรา ดูแค่ภาพ
แล้วก็มาวิเคราะห์กันไปต่างนานาอะไรอย่างนี้

เรื่องของคำพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย

แต่เพียงแค่ว่าที่มันจะมาเป็นเรื่องหรือเป็นประเด็นเนี่ย

ผมกับโมเนี่ยผมเราไม่ได้มีปัญหากัน
เจอกันก็เจอ แต่จบแล้วก็คือจบ
เป็นแฟนมันไม่มีทางจะกลับไป

ไม่ก็คุยกันว่าอ้าวถ้าคุณเจอแฟนเก่าเนี่ย

ทุเลศคุณโตโน่บอกอย่างนี้เดินหนีทุเลศ
ก็เลยถามน้องเชอรี่ว่าถ้าน้องเชอรี่เจอแฟนเก่าทำยังไง
ดิฉันจะยืนจ้องหน้าจ้องอยู่จนกว่าแฟนใหม่จะสำนึกผิด

ดิฉันรีบหลบเข้าห้องน้ำก่อนเลย

แต่สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ที่หมดลุ้นของเจ้าตัวกับแพทย์นับประพา
หมดลุ้นจริงเหรอมันเหมือนยังไปได้เรื่อยนะคู่นี้
โตโน่บอกว่ายอมรับในความตรงไปตรงมาของแพทย์

แต่ก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องความรักครั้งใหม่
โตโน่บอกว่ายังไม่พร้อมใช้หัวใจอีกครั้ง

ไปฟังโตโน่สิ
เราอยากจะพักเรื่องนี้ก่อนครับ
เราใช้ ที่ผมเคยบอกพี่ไง
เราใช้ใจมาเยอะแล้วให้มันพักบ้าง

เขาก็แน่นะการที่ผู้หญิงกล้าถามอะ

ก็ถือว่าจริงผมก็ผมผมก็ถือว่าเขาเจ๋งมากนะ
แล้วความจริงใจความเป็นเพื่อนที่เขามีให้เนี่ยผม
ผมทราบซึ้งผมรับรู้ได้
ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์อีก
คุณแป้งออนจิลาอีกมาไงล่ะคนนี้
เขาบอกไปกินข้าวด้วยกันไม่ใช่เหรอน้องเชอรี่
ใช่แต่แล้วคุณแป้งก็โสดไง

ปรากฏว่าโตโน่ก็เคลียร์ให้ชัดเลย
ก่อนที่จะค้างคาใจกันไปมากกว่านี้
เป็นเพื่อนกันนัดกินข้าวกัน

ไปลุ้นแพทย์นับประพากันต่อดีกว่า ค่ะ

ก็ต้องนึกถึงเรื่องดีความรู้สึกดีแหละ

เจอแฟนเก่าเราเข้าห้องน้ำป่ะล่ะพี่มิว

น้องเชอรี่เมื่อสักครู่นี้ทำหน้าให้ดูว่าเจอแฟนเก่าทำหน้ายังไงคะ
แต่ถ้าวันนั้นไม่สวยนะคุณผู้ชมฉันเลี้ยวเข้าห้องน้ำจริงด้วย

ใช่แล้วแฟนใหม่เขาสวยด้วยอย่าพูดเรื่องตัวเอง